แต่ว่าคู่นี้เตรียมแต่งแน่นอนนะคะสำหรับพี่นกสิครินทานะคะ
นักแสดงรุ่นใหญ่แต่ว่ายังสวยแบบสาวสองพันปีอยู่สวยเป๊ะอยู่เลย
ปีที่แล้วแฟนหนุ่มชาวฮ่องกงเขาคุกเข่าขอแต่งงานไปนะคะล่าสุดเผยเลิกวิวาพาฝันกับบันเทิงไทยรัฐแล้วนะคะ
เคาะแล้วก็คือเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบคือปีหน้า
ที่สำคัญฟังดีเขาบอกว่าเตรียมควงบินกันไปแต่งไกลถึงอิตาลี
ว้าวงานนี้เนี่ยเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต้องเตรียมจองตัวกันข้ามปีเลยหรือเปล่าคะพี่นกค่ะ
คือเนื่องจากเราอยู่คนละประเทศแล้วเรามันการเตรียมงานแล้วมันช้าแล้วเราก็คือแบบว่าเป็นคนแบบเลือกเลือกแต่ตอนนี้เลือกได้แล้วที่ถูกใจก็อยากจะได้แบบสไตล์แบบ fairy tale นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

ไปตีตัวคิดว่าตอนนี้คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ไม่คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

Italy เพราะว่ามันมีของหมดจะเป็นแบบว่ารถม้าปราสาทนู่นนี่ดอกไม้ออเคสตราอะไรอย่างเงี้ย

โรแมนติก รถม้า
ราสาททุ่งย่าดอกไม้
หน้าเป็นเจ้าหญิงเลยคือจริงพี่นกเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าจริงไม่ต้องการการแต่งงานหรืออะไรแต่จู่แฟนหนุ่มของเขาเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงาน
และที่สำคัญแฟนนุ่มเนี่ยห่วงพี่นกมากถึงขั้นที่ว่าไม่ให้มีลูกนะ
เพราะว่ากลัวลูกเนี่ยจะมาแย่งความรัก
อะไรแบบนี้เดี๋ยวค่อยอยู่กันไปเดี๋ยวก็อยากมีลูกกันเองแหละเนาะ
อันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงของเรานะคะ